คุณผู้ชมครับมาดูครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่ง
ตามหาน้องเฟิร์สน้องเฟิร์สเป็นเด็กชายวัยห้าขวบ
คือหายไปตั้งแต่คืนวันเสาร์ขออภัยช่วงบ่ายของวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
เพราะว่าน้องเฟิร์สตามคุณปู่ไปที่ทุ่งนา
แล้วคุณปู่ให้น้องเฟิร์สหยิบเสียมให้เพื่อที่จะขุดปู
แต่ปรากฏว่าในเหตุการณ์นั้นน้องเฟิร์สโยนเสียมให้คุณปู่
ทีนี้คุณปู่ก็เลยดุก็เลยเสียงดังไปสิค่ะ
คุณปู่เนี่ยดุเลยบอกว่าเดี๋ยวกูจะเอามึงตายนะเฟิร์สเอ้ย
ปรากฏว่าหลานก็เลยวิ่งหนีไปกับหมา
ไปที่ทุ่งนาหลังหมู่บ้านที่บ้านกู่แก้วตำบลบ้านจีด
อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานี
หลังจากนั้นแหละครับตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน
จนกระทั่งถึงวันนี้นะคุณยังหาตัวน้องเฟิร์ส
เด็กชายวัยห้าขวบคนนี้ไม่พบเลยนะครับ
ซึ่งทั้งชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะ
รวมตัวกว่าร้อยคนช่วยกันออกตามหาน้องเฟิร์ส

ถ้ามาถึงวันนี้ก็ย่างสู่วันที่สี่แล้วนะคุณ

นี่แหละครับทั้งนักประดาน้ำทั้งสุนัขดมกลิ่น
ออกตามหาในพื้นที่ทุ่งนาหลังหมู่บ้าน
แล้วก็ตามสระน้ำหลังหมู่บ้าน
การค้นหาในวันนี้เป็นอีกหนึ่งภารกิจ
พุ่งเป้าไปที่ลำห้วยกุดที่มีความยาวหนึ่งกิโลเมตร
แล้วก็เข้าค้นหาภายในวัดกู่แก้วรัตนาบราม

ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดที่น้องเฟิร์สหายตัวไป

รองภูมิกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรกู่แก้ว

จากการเข้าตรวจภายในกุฏิ
ภายในวัดกู่แก้วรัตนาบรามจำนวนสิบหลัง

ขณะที่การสืบสวนตั้งไว้สามประเด็นคือหนึ่ง
น้องเฟิร์สถูกลักพาตัวไป
เด็กหลบหนีไปเองเกิดจากปัญหาของครอบครัว

หรือสามเด็กอาจจะจมน้ำเสียชีวิต
คือเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านนะคุณ

สูบน้ำออกจากสระหลังบ้าน

ความยาวถึง ยี่สิบห้า เมตร ลึก สาม เมตร
เอาน้ำออกหมดเลยคุณ ปรากฏว่าไม่เจอน้องเฟิร์ส ค่ะ

ตอนนี้ก็เหลือที่ลำห้วยอีกนะครับ

ที่จะต้องทั้งดำน้ำลงไปดูหรือไม่ก็สูบน้ำออกนะครับ
ส่วนเรื่องที่เป็นเรื่องลี้ลับที่ชาวบ้านเชื่อว่า

เพราะว่าไปสอบถามพ่อหมอ
พ่อหมอก็ให้ญาติทำพิธีอะไรรู้ไหมคุณอุ้มหิน

และปรากฏว่าพ่อหมอก็ออกมาอธิบายบอกว่า
เท่าที่ญาติอุ้มหินเสี่ยงโดงแล้ว
จะพบน้องเฟิร์สไม่เกินพรุ่งนี้

เรื่องนี้ทางตำรวจบอกว่าก็เป็นความเชื่อนะ

แต่ตำรวจก็ต้องทำงานในการค้นหาน้องเฟิร์สเต็มที่แหละครับ

ตอนนี้ทีนี้เราก็จะขยับไป บ้านญาติเขา
บ้านญาติเขาก็คือเป็นบ้าน
ลูกชายเขาไปบวชอยู่ที่อีกวัดหนึ่งนะครับ
ตรงจุดนั้นเราก็ต้องไปดูว่า

เผื่อมีการมั่วสุมเผื่อเรื่องยาเสพติด เด็กไป

แล้วก็ญาติทางทางแม่เขา

อยู่บ้านอยู่บ้านเราสวนกล้วยเนาะ ครับ บ้าน

บ้านปู่อยู่ที่เราก็จะไปถามชาวบ้านดู
ว่าเป็นไปได้ไหมอีกวัดหนึ่งนะครับ
นี่แหละครับชาวบ้านแล้วก็ญาติของน้องเฟิร์สนะฮะ

เชื่อว่าตำรวจกับกู้ภัยทำงานเต็มที่
แล้วก็เชื่อในเรื่องศัยศาสตร์ด้วยนะครับ
เรื่องของการเสี่ยงทายยกก้อนหินเสี่ยงทาย
บอกน้องเฟิร์สยังมีชีวิตอยู่นะครับ
แล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยจนถึงช่วงบ่ายเนี่ย
ชาวบ้านเองแล้วก็ครอบครัวของน้องเฟิร์ส

เผื่อว่าน้องเฟิร์สจะได้ยินแล้วก็ออกมาหา
เผื่อว่าผีบังตาอยู่บังน้องเฟิร์สอยู่ตรงไหน

และวันนี้จะมีการทำพิธีเสี่ยงคล่อง
หรือว่าเสี่ยงคล่องก็คือเอาคล่องมาเสี่ยงทาย
ก็ถือว่าเป็นพิธีของชาวอีสานเขานะครับ
ก็ไปไล่หาตามจุดที่น้องเฟิร์สน่าจะหายตัวไป

ภายในบริเวณวัดแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงด้วย
เพื่อจะเจอน้องเฟิร์สเร็วนี้นะฮะ
เป็นกรณีของคนหายสองคน
คือจุ๊บฝาแฝดแล้วก็เฟิร์สเด็กชายห้าขวบนะครับ